ส่วนนักท่องเที่ยวนะคะที่ได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวที่หมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ช่วงเมื่อวานนี้เขาบอกตื่นเต้นกันใหญ่เลย
ไปเจอฉลามวานความยาวสี่เมตรออกมาไหว้แบบนี้
ฉลามวานถือว่านานจะได้เห็นครั้งหนึ่ง
และถือว่าเป็นโชคก็ได้เลยนะไม่ได้เจอกันทุกวันไม่ใช่ว่ากะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน
วานเขาไม่มีนิสัยดุร้ายหรือว่าคุกคามมนุษย์แต่อย่างใดนะคะ
และขณะที่นักท่องเที่ยวตื่นเต้นเก็บภาพความประทับใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่ไปด้วยก็คือการเก็บภาพ
เพื่อเป็นข้อมูลในการสำรวจความสมบูรณ์ของท้องทะเลกระบี่

เจ้าหน้าที่กำชับขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการค่ะ
แม้ว่าช่วงนี้ฉลามวานเขาจะโผล่ขึ้นมาให้เห็น
แต่ว่าต้องเตือนนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ใครพบเห็นบันทึกภาพได้อย่างเดียว
อย่ากระโดดลงจากเรือไปว่ายน้ำใกล้เขาอย่างเด็ดขาด
เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้จากความไม่ตั้งใจ
จริงเขาไม่ดุร้ายแต่อาจจะเกิดจากความไม่ตั้งใจ
เพราะตัวเขาใหญ่นะคะนี่เป็นภาพจากเจ้าหน้าที่นะ
คือเจ้าหน้าที่ลงไปได้เก็บภาพได้แต่นักท่องเที่ยวห้ามค่ะ
ใช่ค่ะไปเที่ยวแล้วก็ดูแลรักษาธรรมชาติด้วยนะคะ
อยู่กับเราไปนานเพราะว่าทะเลก็มีชีวิต